พาไปดูอีกหนึ่งสาวเสียงดีปิดท้ายสายตรวจโซเชียลในวันนี้นะคะเขา
เธอเป็นสาวใต้เสียงดีเป็นนักร้องนักแต่งเพลง
แต่งเพลงประชดแฟนเดี๋ยวนี้เขามีวลีได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
ก็เลยแต่งเป็นเพลงนี้ขึ้นมาแหละ ชื่อนี้เลยนะคะ
ไปฟังเนื้อหากันดีกว่าว่าเนื้อหาคืออะไรแล้วเสียงร้องของเธอทำไมถึงประทับใจชาวเน็ตค่ะ
ไร เพราะฉันนั้นอดทน เพราะเธอคือคนที่ฉันรักและภักดี แต่มีหนึ่งคำที่ฉัน นั้นอยากมอบให้เธอให้เธอจงกวางกวางนะที่รัก เอาไว้

มันมีความเครียดแค้นอยู่ในน้ำเสียงและในทุกอักขระการ
ลงเสียงมากเลย ได้หมด ไม่แล้วสีหน้าและแววตา

เกริ่นมาแล้วนะก่อนแบบ pre-hook นะคะ pre-hook ก็มีแววตาแบบ

กัดฟันนิดนึง เวลาร้องเนี่ยจะแบบว่า มี ใช่ใช่
ความอินสูงมากเลยนะคะ เออ เออ สดชื่นแบบ จังหวะ ไหนเนี่ยชอบจังหวะที่ ได้หมด เนี่ย เอ๊ะมันได้มันได้จริงไหมนะ

รัชพรมีคู่แข่งแล้ว ยิ้ม มุมปากเป็น เพื่อน อะ โชว์ก่อนอะ เอาดิฉันไปเล่น เอ็ม วี เพลงนี้ได้นะคะ ยิ้มมุมปาก เหมาะมาก หน้าเหวี่ยง ซูมมาได้นะคะ หาดูได้หลัง หนังสือพิมพ์ ไทยรัฐวันนี้นะคะยิ้มมุมปากนะคะ สาว
ใต้คนนี้มารู้จักเธอกันซะหน่อยนะคะ เธอชื่อว่าเจนนี่
ก็เล่นกีต้าร้องเพลงได้ inner มาเต็มนะคะ

เรื่องของเรื่องคือแฟนเนี่ยชอบออกไปเที่ยวโดยที่ไม่บอกกล่าวกัน

คลิปนี้ก็โด่งดังมากในโซเชียลค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกัน
เห็นก็อยากจะแชร์ต่อแหละ inner อารมณ์ร้องมาเต็มนะคะ
ล่าสุดยอดวิว สาม ล้านครั้งแล้วค่ะ แชร์ไปกว่า หนึ่งแสนครั้ง โอ้โฮ
อาจจะเป็นสาวๆหรือเปล่าประมาณ แปดหมื่นครั้งที่แชร์ออกไปนะ แน่ ๆแน่ๆ
หรืออาจจะเป็นหนุ่มๆระวังเจอแฟนแบบนี้นะคะ
โดยน้องเจนนี่เจ้าของคลิปนะคะชื่อว่านางสาวรัชนกสุวรรณเกต
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ
เพลงนี้เนี่ยแต่งเองเลยใช้เวลาแต่งครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
แต่งจากประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองที่ช่วงแฟนจะไปเที่ยว
โดยใส่อารมณ์แล้วก็อินเนอร์ลงไปทำให้คลิปนี้เนี่ยโด่งดังขึ้นมา
ซึ่งปกตินะคะเธอก็เป็นนักร้องนักแต่งเพลงอยู่แล้ว
เคยมีผลงานเพลงในยูทูปสามซิงเกิล
แล้วก็อนาคตจะนำเพลงนี้ไปทำเป็นเพลงซิงเกิ้ลใหม่ต่อไปด้วยนะคะ